กับงานบรรยากาศแฟนมิตติ้งสุดอบอุ่นเลยค่ะ
ทำไมต้องเลขเจ็ดไปถามคุณพัทรวดีสันไทยพรกันค่ะ
ถือเป็นงานที่รวมตัวคนรักหมากปรินมากที่สุดเลยก็ว่าได้
งานแฟนมิตติ้งครั้งที่ สี่ ของพระเอกสุดฮอต
เปิดโอกาสให้แฟนคลับกว่า สี่ร้อย คน

เกี่ยวกับเรื่องราวตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิง
ใจ ห้ามยิ่งหวั่นไหว

ต้องเป็นแบบ ตอนแรกนะ ตอนแรกว่าจะเดินถือว่า

ร้องเพลงร่วมเล่นเกมกับแฟนคลับอย่างสนุกสนาน
ไฮไลท์ที่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดดังสนั่น
ก็คงจะเป็นช่วงที่หนุ่มหมากเปลี่ยนชุดโชว์บนเวที

นอกจากความพิเศษที่ขนมาเอาใจแฟนคลับแล้ว
พระเอกหนุ่มก็มีความในใจฝากถึงแฟนคลับ

ที่ทำให้ผ่านเรื่องราวไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข

ก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะครับ
ก็ทุกปีเนี่ยเราไม่ได้มาจัดอะไรแบบนี้ที่ฮอลแบบนี้
แฟนคลับถือเป็นอีกหนึ่ง โอ้ สำคัญไหมคะ
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยแล้วกันนะครับ
เพราะว่า ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย
ปีที่ผ่านมานี้ก็คงอยู่ไม่ได้จริง
ก็ได้รับการสนับสนุนได้รับกำลังใจจากพวกเขา

เป็นพาร์ทหนึ่งของในชีวิตผม
หวังว่าจะมีครั้งที่แปดครั้งที่เก้าครั้งที่สิบต่อไปเรื่อย
ก็ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจ
ล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกัน

ที่อยู่เบื้องหลังกิจกรรมแฟนมิติ้งครั้งนี้

จากจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ได้ใกล้ชิดกับนักแสดงในดวงใจแล้ว
ยังเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ตัวนักแสดงและแฟนคลับ
ส่งมอบความรักและกำลังใจให้แก่กันได้อย่างเต็มที่
ซึ่งตัวตนของนักแสดงที่สื่อถึงความจริงใจ
ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แฟนคลับรัก
และคอยสนับสนุนมาอย่างยาวนาน
หมากอยู่ในวงการมาครบเจ็ดปีแล้ว

อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเจ็ด เจ็ดปี

แล้วก็จับมือหมากก้าวเดินไปสู่ปีที่แปดปีที่เก้าปีที่สิบ
ด้วยความแบบรักแล้วก็รักที่มากขึ้นอะไรอย่างนี้

คือเขาจะรักคือเขารักแฟนคลับแหละ

เราจะเห็นเลยว่าเขาแบบแสดงคือความในใจของเขา
ที่มีต่อแฟนคลับแบบความขอบคุณของเขาความทราบซึ้งของเขาเนี่ย
มันจะออกมาในงานมิตติ้งอย่างนี้เลยค่ะ

อะไรอย่างเงี้ย ค่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศงานแฟนมิตติ้งนะคะที่เรานำมาฝากกัน

แล้วก็สนุกสนานไปกับกลุ่มแฟนคลับของหนุ่มหมากปริน
ครั้งต่อไปค่ะความพิเศษของบันเทิงไทยรัฐ

ไว้ ทำไมต้องเป็นแบบนั้นอยากลบความผูกพันที่ฉัน
ละมุนนะคะมากความสามารถ

อยู่วงการมาเจ็ดปีค่ะเลยจัดบรรยากาศแฟนมิติ้ง

ถ้าเกิดว่าสิบสี่ปีต่อไป จะยังไหวกันหรือเปล่าแฟนคลับนะคะ